เป็นข่าวดีสำหรับน้องเยาวชน
แล้วก็ทำให้ผู้ปกครองยิ้มได้ภาคภูมิใจนะครับ
เพราะว่ากลุ่มมิตรผลเขาเฟ้นหาเยาวชนจากทั่วประเทศ
เป็นเยาวชนที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถต่อยอด
นวัตกรรมใหม่จากพืชเศรษฐกิจได้

ก่อนที่ไทยกำลังจะก้าวไปสู่ยุค สี่
ก็ต้องฝึกบ่มเพาะบุคลากรให้มีคุณภาพ

สุดยอดนวัตกรระดับเยาวชน สิบสอง ทีมสุดท้าย

ที่ผ่านเข้ารอบสร้างนวัตกรรมจากพืชเศรษฐกิจ
ประชันไอเดียแสดงพลังความคิด

นวัตกรรมความคิดพลิกชีวิตสู่อนาคต

ขานรับนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
บุคลากรที่มีคุณภาพให้แก่ประเทศไทยค่ะ
เด็กไทยก็มีศักยภาพในเรื่องของการทำ

สามารถที่จะตอบโจทย์
เอาสิ่งของที่มีเหลือใช้
หรือหรือเป็นเป็นเป็นสินค้าเกษตรที่ประเทศไทยมีอยู่มาก
มาต่อยอดให้เกิดโดยใช้นวัตกรรม

จะทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยได้อย่างไร

หรือว่า พัฒนาเป็นในเชิงธุรกิจ
ผลงานนวัตกรรมที่ส่งเข้าแข่งขันในเวทีนี้

โดยการนำพืชเศรษฐกิจไทยมาต่อยอดความยั่งยืน
เช่นข้าวโพดมันสับปะหลังอ้อยและปาล์ม
ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
การประกวดครั้งนี้มีรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท
แต่รางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล สองแสน บาท

จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ที่นำเสนอแผ่นพลาสเตอร์ปิดแผลจากเซลลูโลสอ้อยค่ะ

หรือว่าหลายอย่างที่มาประกอบในช่วงเวลานั้นพอดี
ทำให้เราคิดว่าบางครั้งเราหยิบยื่นจุดนี้ขึ้นมาก็ได้นะ

ซึ่งทุกคนอาจจะมองแค่ว่าอ้อยส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำตาล
แต่ใครจะรู้ว่าอ้อยสามารถเป็นเวชพันธุ์ได้เหมือนกัน
บางครั้งความคิดของเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ที่ตัวเราเสมอไป
การที่มีโครงการแบบนี้โครงการดีๆจากมิตรผล
สนับสนุนให้เราก้าวเท้าออกมาคุณควรก้าวออกมาค่ะ
บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง
ในวันนี้คนอื่นอาจจะรู้เรื่องด้วยก็ได้ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ทางกลุ่มมิตรผลจะจัดค่ายมิตรผล Career Camp เปิดโอกาสให้สมาชิกทั้ง สิบสอง ทีม มีสิทธิ์เข้ารับทุนการศึกษา และร่วมงานกับกลุ่มมิตรผล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน